ทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่ต้องมาเตือนกันนะครับ
เพราะว่ามีพยาบาลสาวคนหนึ่งเขาไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอด
คือไปหลงเชื่อผู้ชายที่รู้จักกันในแอปพลิเคชันหาคู่
แล้วผู้ชายคนนี้อ้างว่าเป็นทหารเรือ

คือหลงเชื่อไปถึงขั้นจดทะเบียนสมรสด้วยเลยนะฮะ
นี่มีร่งมีรูปแบบนี้นี่แล้วไปจดทะเบียนสมรส
พอจดทะเบียนสมรสอะไรกันเสร็จเนี่ยนะครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยไปอ้างขอยืมเงินคนรอบตัว
ยืมเงินแม่ของตัวของผู้เสียหายด้วย
นี่ครับต้องมาขอความช่วยเหลือกันนะครับ
พยาบาลสาวคนนี้เนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะบอกว่าถูกผู้ชาย
ที่รู้จักกันจากแอปพลิเคชันหาคู่แอปนึง
แล้วตอนนั้นเขาอ้างตัวเป็นทหารเรือ ก็ไปหลงเชื่อ
หลอกให้จดทะเบียนสมรสด้วยแล้วทีนี้เรื่องเสื่อมเสียต่างตามมาเยอะแยะเลย
เธอเล่าอย่างนี้ฮะพยาบาลสาวคนนี้บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาบอก
เขาชื่อไตตันค่ะรู้จักกันผ่านแอปหาคู่
เมื่อสิบสองมีนาคมหกห้าต้นปีนี้เองนะ
มีนาคมหกห้าแล้วไตตันเนี่ย
เขาบอกเขาเป็นทหารเรือใส่ชุดทหารเรือด้วยบอกยศนี่
นาวะเอกเลยนะเป็นโปรไฟล์เลยนะเป็นรูปของไตตัน
ก็คุยกันระยะหนึ่ง แล้วจดทะเบียนสมรสเจ็ดเมษายน
รู้จักทางแอปหาคู่สิบสองมีนา
จดทะเบียนสมรสเจ็ดเมษาคือพยาบาลสาวคนนี้
เธอบอกว่าเธอคิดไงแล้วเธอเชื่อไงว่าไตตันเนี่ยโอ้โห
เป็นทหารเรือยศนาวาเอกคงจะดูแลเธอได้ดูแลครอบครัว
เธอได้ พอจดทะเบียนสมรสเสร็จนะ ปรากฏ
ว่าไตตันเนี่ยไปแอบอ้างเอา
อาชีพพยาบาลของเธอเอาชื่อของเธอไปยืมเงิน
เพื่อนเธอยืมเงินคนรอบตัวเธอยืมเงิน
แม่เธอด้วยไปอ้างกับแม่เธอว่า
เธอเนี่ยไม่ให้เข้าบ้านยึดกระเป๋าสตางค์ไปด้วยไม่มีเงินกิน
ข้าวเลยแม่แม่ก็ให้พันห้า
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าไตตันเนี่ยเอ้าไปยืมคนนู้นคนนี้คนนั้น
แล้วไปจดทะเบียนสมรสมาแล้วสามครั้งก็เลยมั่นใจ
ว่าตัวเธอก็ถูกหลอกเหมือนกันโดยอาศัยภาพโปรไฟล์
ใส่ชุดทหารอ้างเป็นทหารเรือเพื่อจะเอา
เพื่อจะทำให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อพอเข้ามาในชีวิตแล้วก็
หลอกยืมเงินของคนที่อยู่รอบตัวทั้งหมดเลย
เธอก็เลยอยากจะฝากเตือนผู้หญิงทั้งหลายใครที่ใช้แอปหาคู่
ระวังให้ดีอย่าไปเชื่อใครง่ายเดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อ

คือคุณเอกพบเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าพยาบาลคนนี้อายุ
ต้นนะครับหลังจากรู้ว่าถูกหลอกก็มาขอให้ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ให้ช่วยเหลือหน่อย อ่าก็ได้ไป ดำเนินคดีนะครับแล้วก็
ตรวจสอบเรื่องของประวัติต่างจนพบว่าผู้ชายที่แอบอ้างเป็นทหารเรือ
อันนี้คุณเอกพบบอกนะบอกว่ามีหมายจับคดีช่อโกงเมื่อปีหก
อยู่สองคดีด้วยภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนพื้นที่ปฐุมธานี
แล้วทางกองทัพเรือตอนนี้ก็ทราบเรื่องแล้ว
ติดต่อมาสอบถามข้อมูลแล้วนะครับ
เดี๋ยวฟังทางคุณเอกพบหน่อยนะฮะ
บางคนบอกว่าเพิ่งรู้จักไม่นาน

ก็คือใครที่ไม่มีความรักก็จะไม่รู้ถูกไหมคือคนที่เขามีความรักอย่างเงี้ยเขาชอบพอกันเขาก็เป็นช่วงนั้นอะนะอย่างที่เขาบอกความรักใครไม่คมตาบอด
ใจกันทีนี้จนเชื่อก็เลยมีการแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันนะครับ
ภายในหนึ่งเดือน อ่าเดือนกว่า
ไปเจอว่าผู้ชายเนี่ยมีเรื่องทำนองแบบนี้
กับผู้หญิงมาแล้วอย่างน้อย สามสี่ ราย
คือมีการไปขอแต่งงานอะไรอย่างนี้
มีรูปมีเลิฟแล้วก็ล่าสุดก็เหมือนปีที่แล้ว

ผู้หญิงก็คงทราบก่อนเนี่ยก็มีการยกเลิกงานแต่งงานกลางคัน

หลังจากทราบเรื่องได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับ
ผู้ชายคนนั้นนะชื่อจริงชื่อนรงชัย
เป็นบุคคลทั่วไปเป็นพลเรือนนะครับ
ไม่ได้เป็นทหารเรือนะฮะ

เป็นการแอบอ้างไปหลอกลวง
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ
เหยื่อหญิงสาวต่างแล้วก็มีผู้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ
ก็เลยฝากเตือนกันด้วยนะครับ

ก็จะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ ค่ะ